พาไปดูคลิปหนึ่งนะคะที่ชาวเน็ตเขาออกมาชื่นชม
หนุ่มบิ๊กไบท์พลเมืองดีที่ระหว่างทางขี่รถไป
แล้วก็ไปเจอชาวบ้านบาดเจ็บอยู่ข้างทางรถล้ม
ก็เลยลงไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นจนทราบว่าถูกชนแล้วหนี
สุดท้ายคนนี้เขาบึงรถตามไปเลยนะคะ
แล้วก็สกัดจับเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เป็นไรครับพี่
รถเก๋งเบียด เบียดกินเข้ามา คันไหนอะ สีขาว ข้างหน้านู่น สี
ขาวใช่ป่ะ
ข้างไหนอ่ะ

สีขาวใช่ป่ะ
พี่ชนเขาล้มอะครับ พี่ชนเขาล้มอะ จอดก่อนครับพี่ จอดก่อน เห็นไหมคะรถ
สีขาวนี้เป็นรถที่ชนมอเตอร์ไซคันแรกนะคะแล้วเขาขับตามมาสำเร็จ
สุดท้ายไปเจอรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะคะ
ที่ถือกรงนกไปด้วยหลังจากที่ขับตามไปเมื่อสักครู่นี้ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน
คันนี้ก็ถือกรงนกไปด้วยแล้วก็มีน้ำใจมาช่วยกันสองคันขับตามรถเก๋งคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้

ประกบแล้วก็ไปดักหน้าเอาไว้ได้ทันด้วยคุณผู้ชมมีภาพช่วงนี้ด้วยไปตามกันต่อค่ะ
จอดเลยจอด จอดอยู่นี่ พี่เฉียวรถเขาล้มอะเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจดป้ายทะเบียนไว้ก่อน

เหมือนจะขับหนีอะ ผมไม่ได้ขับ

ใช่ครับมันพี่ควร
เหมือนจะขับหนีลงมาจากรถ
ยังพูดว่า คล้ายๆเสียงแบบออแอออแอนิด

เหมือนจะเมาอะนะคะลักษณะเหมือนคนเมาเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คะตอนนี้เนี่ยตำรวจก็จับตัวได้แล้วนะคะ

แจ้งตำรวจให้เข้าให้เข้ามาจับตัว
ช่วยกันตามจับรถเก๋งที่ชนแล้วหนี
ว่าเนี่ยสังคมต้องการคนแบบนี้แหละ ชื่นชมในความกล้าหาญของคนขี่
ไบท์แล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ถือกรงนกเมื่อสักครู่
เพราะว่าเป็นห่วงว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่ไล่ตามเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
หรือหรือถ้าคนอยู่ในรถเก่งเนี่ยเขามีปืนมีอาวุธอารมณ์ร้อนเนี่ย
ก็จะเกิดเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันได้
แต่สุดท้ายก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ